ตามกันต่อนะคะสำหรับกรณีที่มีแม่มาแจ้งความว่าลูกทารกแรกเกิดวัย สิบเก้า วันหายตัวไป
น้องไอแอลหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยเลยนะคะ
ตำรวจสอบปากคำพ่อแม่อยู่นานมากเลย
หลังจากที่ลงพื้นที่ไปดูที่เกิดเหตุไปดูลักษณะบ้านต่างไปถามเพื่อนบ้าน
ผู้สื่อข่าวเราเนี่ยไปดูทั้งหน้าบ้านไปดูทั้งหลังบ้านที่เป็นสวนมะม่วงเลยนะ
ว่ามันจะมีคนร้ายเข้ามาลักตัวเด็กออกไปทางไหนอย่างไรได้บ้าง
ซึ่งตำรวจตอนแรกเขาบอกว่าเขาตัดประเด็นลักพาตัวเด็กออกไป
ค่ะก็หายไปพร้อมกับขวดนมขวดนึง แค่นั้น
หลายส่วนที่ตำรวจยังไม่ค่อยปักใจอะไรเท่าไหร่เหมือนกัน
ล่าสุดมีการไปตรวจพบสัญญาณโทรศัพท์มือถือของแม่เด็ก
อยู่ห่างจากบ้านไปประมาณสองกิโลเมตร
ในช่วงเวลาที่น้องหายตัวไปพอดีค่ะ
ซึ่งก่อนหน้านี้แม่บอกว่าแม่อยู่ห่างจากลูกแค่ห้าเมตร

มันก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะมันไม่ตรงกันหรืออย่างไร
ล่าสุดเนี่ยนะคะตำรวจใช้สุนัขดมกลิ่นตามหาเลยนะคะ
เป็นสุนัขที่ชื่อว่าเจ้าเบลัสค่ะ
เจ้าหน้าที่เขาก็นำมาใช้ตามหาเด็กชายปรัชญาเดโชเมงหรือว่าน้องไอแอลนะคะ
น้องเนี่ยหายตัวไปจากพื้นที่ตำบลดงคู่ในอำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัย
ตั้งแต่เย็นวันที่ยี่สิบหกที่ผ่านมาแล้ว
วันนี้เขาบอกว่าเป็นการประสานความร่วมมือระหว่างตำรวจสภศรีสัชนาลัย
ตำรวจตระเวนชายแดนที่ สามสิบเอ็ด ค่ายเจ้าพระยาจักรีจังหวัดพิษณุโลก
แล้วก็เจ้าหน้าที่กู้ภัยไปตรวจสอบบริเวณรอบบ้านในรัศมีสองกิโลเมตรค่ะ
อย่างที่บอกไปว่าที่ขยายวงกว้างขนาดนี้เป็นเพราะว่า
อยู่ห่างจากบ้านสองกิโลเมตรในระยะเวลาใกล้เคียงกับเวลาเกิดเหตุ
เจ้าเบลัสเนี่ยนะคะได้ดมกลิ่นถุงมือของน้องไอแอลก่อน
ดมเสร็จปุ๊บวิ่งไปสวนหลังบ้านเลยค่ะ
วิ่งไปสวนหลังบ้านวิ่งไปตามถนนลูกรัง
เรียบคลองส่งน้ำผ่านป่าอ้อยและนาข้าวของชาวบ้าน
กำลังเจ้าหน้าที่ก็ปูพรมค้นหาตามเจ้าเบลัสไปนะคะ
สิ้นสุดอยู่ที่ริมถนนลูกรังข้างหมู่บ้าน
เจ้าหน้าที่ก็ให้เจ้าเบลัสเนี่ยดมกลิ่นถุงมือแล้วก็ค้นหาอีกครั้ง
กลิ่นก็ไปสิ้นสุดริมถนนข้างหมู่บ้านอีกเช่นเคยค่ะ
รวมระยะทางเนี่ยกว่า ห้า กิโลเมตร
ใช้เวลากว่าสามชั่วโมงก็ยังไม่เจอนะคะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ตรวจสอบบ่อน้ำบริเวณหลังบ้านที่ลึกประมาณสิบเมตรด้วย

ซึ่งแม่ค่ะก็บอกว่าตอนนี้เป็นห่วงลูกมากจนกินไม่ได้นอนไม่หลับเลยนะคะ
ผ่านมาก็เนี่ยสี่วันแล้ว
อยากจะให้คนที่ลักพาตัวลูกไปพาลูกมาคืนเถอะ
ถึงจะยากจนไม่มีกินแต่ก็เลี้ยงลูกตัวเองได้
แม่บอกไม่รู้ว่าเจ้าหน้าที่ไปเอามาจากไหน
แม่ปฏิเสธนะคะเพราะแม่ยืนยันว่า
โทรศัพท์มือถือของแม่อยู่ที่บ้านตลอด
ไม่เคยให้ใครยืมตั้งแต่กลับมาอยู่บ้าน
เขาเป็นเด็กที่ไม่งอแงเลี้ยงง่าย
อยากจะวอนอะไรไปถึงไหนไหม

จะไม่มีกินหนูจะจนแค่ไหนหนูก็เลี้ยง
อยากให้เขามาคืนมาก
จนสุดท้ายเนี่ยนะแม่ของน้องไอแอลกับญาติญาติ
ก็เลยบอกว่างั้นลองพึ่งศัยศาสตร์ดูหน่อยไหม

ก็เป็นคนในหมู่บ้านเดียวกันกับคนในครอบครัวนี้
อันนี้หมอดูทักนะแต่ณตอนนี้ก็ยังไม่มีความคืบหน้านะคะ
ส่วนพ่อของน้องบอกว่าตั้งแต่คลอดน้องมายังไม่เคยเจอเลย
ตั้งใจจะนัดเจอกันสามตุลาคม
ก็ไม่ทันได้เจอนะคะก็เดี๋ยวต้องรอดู
ก็ให้เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ช่วยกันระดมกำลังค้นหากันต่อไป